ขอความเป็นธรรมบอกว่าให้รังวัดกันใหม่ได้ไหม
ทีนี้ทางกรมป่าไม้ก็ดีสอบประกอบก็ดี
เขาลงพื้นที่ไปรังวัด ก็รังวัดไง ก็ให้รังวัดไง
แต่ปรากฏว่าคุณเอ๋ไปแจ้งความคือบุกรุกพื้นที่ของเขา
แต่ไม่เป็นไรอธิบดีบอกว่าไม่เป็นไรเมื่อวานนี้ก็เลยตั้งโต๊ะแถลงข่าว
สรุปแล้วลุกพื้นที่ป่าจริงค่ะทั้งป่าสงวนทั้งป่าไม้นะคะ
เมื่อวานนี้อธิบดีกรมป่าไม้เห็นไหมด้านขวามือนะคะ
คุณอัธพลเจริญชันสาพยายามชี้แจงพยายามแถลงไข
แต่คนที่ไปโผล่กลางวงการแถลงข่าวคุณทวีไกรคุปลูกสาวไม่ไป
คุณพ่อไปเองค่ะ คือต้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยคุณทวีอะ
บอกแล้วไงว่าจะมาแถลงข้อชี้แจงทุกอย่างทั้งหมด
นี่ไงพยายามชี้แจงพยายามอธิบายบอกว่าไอ้พื้นที่เขาสนฟาร์มของลูกสาวเนี่ย
จริงแล้วมันมีแค่หกร้อยเก้าสิบไร่พยายามชี้แจงนะว่าไม่ได้เป็นการบุกรุกป่า
ไม่ได้เป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแต่คุณคะสิ่งที่มันเป็นประเด็นงอกออกมา
แล้วเป็นเรื่อง Talk of the Town ของเมื่อวาน อยากให้ได้ดูกันจริง
อยากให้ได้ช่วยกันตัดสินใจจังหวะหนึ่งค่ะนี่พยายามนะ
เอาอีกจังหวะจังหวะนี้ค่ะ คุณดูสิ คุณดูสิ นี่คือการแย่งไมค์หรือยื่นไมค์ จังหวะนี้ อืม อืม
คือ เอางี้หลายคนพูดว่าคุณทวีไปแย่งไมค์อธิบดีมาทำไม ไม่เห็นการยื่นครับ
ในขณะที่ตัวคุณทวีเองได้ดูช็อตนี้แล้ว คุณจอมขวัญว่าท่านจำได้ไหม ค่ะ
อ๋อผมไม่ได้แย่งท่านส่งให้ผม
เออไม่เป็นไรคนดูดิฉันเชื่อว่ามีวุฒิภาวะมีสติสัมปัชญะ
ท่านตัดสินได้ว่านี่คือการแย่งไมค์หรือการยื่นไมค์
แต่ที่แน่ท่าทีกรียามารยาทของอธิบดีกรมป่าไม้ท่านสง่ามาก
จริงท่านไม่โวยวายท่านไม่มีอาการอะไรเลย
แต่ว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมา
ต้องใช้คำว่าปรากฏการณ์เพราะสังคมตื่นตัวมากเมื่อวานนี้
หลังจากที่เห็นคลิปข่าวนี้ไปแล้วคุณจอมขวัญเหลาเพชร
ผู้ประกาศข่าวพิธีกรรายการถามตรงๆของไทยรัฐทีวีอดรนทนไม่ไหว

ถึงขั้นต้องเชิญคุณทวีไกรคุบมาออกรายการ
อยากให้ฟังว่าคุณทวีพูดว่าอย่างไรบ้างค่ะ
อันนั้นจะเป็นเอกสารอีกอีกอีกประเภทหนึ่งแต่ว่าข้อเท็จจริงคือแนวเขต
นะฮะและผมจะถามต่อนะครับว่า

นั้นผมพูดได้เลยนะฮะ
ในทางที่ผมจบวิศวะและเคยเรียนด้านนี้มาว่า
พื้นที่ตามสีเหลืองที่ท่านรัฐมนตรี รับแล้วว่าใช่ เป็นพื้นที่หกร้อยไร่ผมมีอยู่นะ
สิ่งนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะพิสูจน์ว่า
พื้นที่สีเหลืองนี้ในสายตาของผม
ในสเกลอย่างนี้หนึ่งต่อสี่แสนนะครับ
ผมคิดว่าเป็นหมื่นหมื่นไร่ครับ
เมื่อกี้เห็นไหมท่านส่งมาให้ผมนะครับ

ไม่ใช่ว่าผมไปแย่งไมค์ไม่ใช่
โอ้ยนี่เข้าใจผิดเลยสังคมเข้าใจผิด

ไม่เป็นความจริงไม่ดูนี่เมื่อกี้ชัดเป็นธรรมผมด้วย

เอาภาพเมื่อกี้เอาเอาเอาอีกเหรอคะ ได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนภาพให้ค่ะ ใช่นี่ผมเสียหายมากเลย ฮะ
จังหวะนี้ นั่นแหละถ้า นั่นแหละท่านท่านพูดอยู่ท่านจะส่งท่านก็พูดจบแล้วใช่ไหมนะฮะเข้าใจไหม นะฮะ
คือคือ คุณทวีไม่ได้รู้สึกว่าไปไปคว้า ไม่หรอกท่านท่านพูดจะจบแล้ว
ไม่มีจังหวะแบบมีจังหวะดึงมานิดนึง ไม่ไม่รู้สึกใช่ไหมคะ ไม่เลยไม่เลย
ผมอ้ามไปผมส่งมือไปนะท่านจะพูดจบแล้วนะประเด็นเนี่ยผมก็เลยท่านก็ส่งให้ผม
ดิฉันวิเคราะห์แล้วดิฉันรู้แล้วว่าปัญหาอยู่ตรงไหน ไมค์ไม่พอค่ะ ต้องเตรียมไมค์ไว้สองตัว ตรงไหนคะ เออ
ผมว่าผู้ชมเห็นทั้งประเทศก็รู้ว่ามันคือแย่งหรือยื่นครับ

คือเมื่อวานตอนที่มีการแถลงข่าว

คุณทวีไกรคุบไปร่วมรายการโทษทุกอย่างเลย

แล้วบอกว่าโทษเรื่องของการศึกษาเขาผิดเองที่ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเมืองนา

มี พฤติกรรมที่ มั่นใจในตัวเองไม่ฟัง ใคร คือเรียนอย่างเดียว อืม
นี่ไงโทษทุกอย่างยกเว้นลูกสาวตัวเองนะคะ
ทีนี้เล่าต่อคุณผู้ชมคุณทวีบอกว่า
ตอนนี้เป็นห่วงลูกสาวมากที่ถูกตรวจสอบถูกสังคมตรวจสอบถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
เชิญฟังคุณทวีอีกรอบหนึ่งค่ะ
ผมรู้จากแม่บ้าน นะเขาโทรศัพท์บอกผมว่า น้องเอเนี่ย

ผมรู้จากแม่บ้านนะ
โทรบอกผมว่าน้องเอ๋เนี่ยร้องไห้ทุกคืน
ผมจึงสงสารลูกสาวผมมาก
สงสารเขาที่เขาถูกเกมการเมืองรุมกระหน่ำเขา

แต่ว่าก็คือถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ใช่นี่ไงกรมป่าไม้แจ้งเอาผิดสี่ข้อหานะคะ
แต่ว่านายกรัฐมนตรีบอกแล้วแหละว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายนะ